คุณผู้ชมคะข่าวแรกวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูพลุสวยๆควันหลงปีใหม่ก่อนละกันนะคะ

คลิปนี้เนี่ยคนโพสต์ก็เขียนไว้ว่าอ้าวพลุสวยจากทางบ้านจ้า
แตกวะ แตกได้สอง ไปเบิ่งไฟ เต็มเต็มสองกูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใหม่มันใหม่มันใหม่

ศอกแตกไหมไม่รู้แต่ที่รู้รู้วงแตกจ้า
มาตกอยู่ที่พื้น แล้วมันก็ระเบิดแตกอยู่ที่พื้นเลย
คราวนี้วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางไม่จบนะคะ
ที่แตกที่พื้นเสร็จแล้วกระเด็นเข้ากำแพงไฟไหม้ไปอีก นั่นน่ะ ภาพช่วงท้ายของคลิปนั่นนั่นนั่น
ไฟไหม้กำแพง นั่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการแสดงครั้งนี้แต่อย่างใด
มันคือเรื่องจริงเลยค่ะ ต้องกุลีกุจอไปดับไฟอะ เฝ้าเมา ใช่
อันนี้นะเป็นคลิปของเพจ Social Hunter วี ยี่สิบสอง โพสต์เอาไว้คลิปสวยๆจากทางบ้านจ้า
อะหลายพื้นที่มีข้อห้ามไม่ให้จุดแล้วด้วยเพราะว่ามันอันตรายเนี่ยไม่รู้ไหม้บ้านใครนะที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเป็นบ้านคนจุดเองก็ถือว่าอะรับผิดชอบตัวเองแต่ เป็นบ้านคนอื่นอะไปรับผิดชอบเขาด้วยนะ อืม ค่ะ
ดูได้มี ย้อนหลังได้เลยไม่ต้องจุดเอง